คุณผู้ชมคะเป็นหนี้ต้อง ต้องใช้นะคะ ทีนี้เนี่ยมันก็จะมีลูกหนี้บางคนไม่ว่าจะด้วยเอ่อเหตุผลบางทีอะ ก็ต้องใช้หนี้สิ อ่า
หมุนเงินไม่ทันบ้างอะไรบ้างที่บางทีเวลาเจ้าหนี้ตามแล้วอ่านไม่ตอบ ยังไม่ได้จ่ายคืนไม่มีไม่หนีแต่ยังไม่ได้จ่าย ครับ
หนี้เขาบอกไม่เป็นไรใกล้ไกลไม่ใช่ปัญหา
เพราะฉันไปหาเธอถึงบ้านแน่นอนจ้ะ

ออกมาแล้วนี่ไม่ได้นัดกันด้วยนะ
คือไม่ได้ใช้แก๊งทวงหนี้มาข่มขู่ทำร้าย

เข้าบ้านได้ยังไงมาออกมาคุยกัน
แต่ว่าอันนี้เท่าที่ดูนี่กลางคืนแล้วเนาะ

เขาห้ามทวงหนี้ตอนกลางคืนยามวิการ
แต่ว่าเธอบอกอะเธอโพสต์ในเฟซบุ๊คของเธอ
เธอเป็นคนโพสต์คลิปนี้เองนะคะบอกว่าสวัสดีค่ะพวกไม่ตอบไม่คืน
อยู่ไกลอย่าคิดว่าไม่ตามนะคะทำกูเหนื่อยเวลาไปหาก็เตรียมหูกัน
ฟังกูด่าด้วยชอบความอลังการเหรอไม่น่ารักนะคะสงสารคนอื่นด้วย
มันบาปอันนี้เธอโพสต์ไว้นะดิฉันอ่านตามโพสต์ของเธอเลยนะคะ
ทีมข่าวเข้าไปดูเฟซบุ๊คเจ้าหนี้รายนี้เนี่ยเขาบอกว่า
ก่อนหน้านี้เธอโพสต์รูปลูกหนี้รายหนึ่งลงในเฟซส่วนตัวแล้วก็เขียนชื่อบอกสาว

คือตามกฎหมายเขาก็จะห้ามประจานอะไรพวกนี้ด้วยแล้วก็จะมีเรื่องพรบคอมอะไรพวก
คอมิกบอกสาวคืนตังค์ด้วยค่ะ
ส่วนคลิปที่เธอบุกไปทวงหนี้ลูกหนี้เนี่ย
ก็เห็นปรากฏว่าตอนนี้เข้าไปดูใน เฟซบุ๊ก เธอลบคลิปทิ้งไปหมดแล้ว
ก็ไม่แน่ใจว่าลูกหนี้รายนี้จ่ายหนี้หมดแล้วหรือเปล่า

เราอะพยายามติดต่อไปทางเจ้าหนี้คนนี้ผู้หญิงเสื้อสีดำคนนี้นะคะ เออเขาบอกเธอเป็นเน็ตไอดอลในโซเชียลด้วยก็อยาก ลูกศรีเนี่ยเหรอ
จะสอบถามเรื่องราวรายละเอียดแหละ แต่ตอนนี้ยังติดต่อไม่ได้ เราก็อยากจะติดต่อลูกหนี้ด้วยเหมือนกัน แต่กลายเป็นว่าตอนนี้ติดต่อใครไม่ได้เลย เอา เป็นว่าถ้าใครอยากชี้แจงอะไรยังไงก็ติดต่อเรามาได้นะครับอืมครับ
คือที่เราบอกว่ามินเมเรื่องการทวงหนี้

เรื่องพรบคอมเรื่องโพสต์ประจานเขาเนี่ย

คือบางทีในมุมเจ้าหนี้เองเขาก็ลำบากใจว่าเออยังไงถามอะไรก็ไม่ตอบ
อย่างน้อยก็บอกกัน หน่อย ว่าเออได้ไม่ได้แบบไหนยังไงจะได้รู้เรื่องเนาะลุงเงียบไปหมดครับเอาอีกสัก